น่าจะเป็นข่าวดีสำหรับท่านที่เป็นหนี้นอกระบบ

มันโอ้โหบางคนเนี่ยถูกซ้อมถูกทวงหนี้แบบทารุณโหดร้าย
เคสที่ต้องผูกคอฆ่าตัวตายอะไรอย่างนี้มันก็มีด้วยนะ
แต่แหมมันชักหน้าไม่ถึงหลังมันก็ไปกู้แบงค์
อย่างถูกต้องไม่ได้ก็เลยต้องไปหาหนี้นอกระบบซึ่งดอกมันแพงก็รู้นั่นแหละ
นี่ฮะวันนี้รัฐบาลครับ
โดยนายมนตรีคุณเศรษฐาทวีสิน
แล้วก็คุณอนุทินชาญวีรกูลรองนายมนตรี

ร่วมกันแถลงข่าวเหมือนกับที่บอกเอาไว้ก่อนหน้านี้

ว่าจะเป็นการแถลงข่าวใหญ่วาระแห่งชาติการแก้ปัญหาหนี้นอกระบบนะฮะ
โดยทางรัฐบาลเนี่ยบอกว่าจะเป็นการดำเนินการไม่เหมือนกับที่ผ่านมา
แต่ครั้งนี้เนี่ยจะให้ฝ่ายปกครองคือฝั่งของนายอำเภอกับฝ่ายความมั่นคงคือฝั่งของตำรวจ
มาช่วยเจรจากลายเกลี่ยระหว่างเจ้าหนี้กับลูกหนี้นะฮะ
เพื่อให้เกิดความเป็นธรรมนะครับคือไอ้คันที่แบบโอ้โหจะไม่ให้เขาเป็นหนี้ก็ต้องใช้หนี้ใช่ไหม
จะไม่ให้แบบลูกหนี้ใช้หนี้มันก็ไม่ได้ลูกหนี้ต้องใช้หนี้แต่ก็ต้องอย่างเป็นธรรม
ก็จะเริ่มจากกระบวนการไกล่เกลี่ยก่อนนะฮะ โดยประกาศให้ลูกหนี้นอกระบบที่ไม่ได้รับความเป็นธรรมเนี่ย
แล้วต้องจ่ายดอกแพงหรือว่าถูกคมขู่มาลงทะเบียนขอไกล่เกลี่ยได้นะ
ให้ลูกหนี้นอกระบบนะฮะมาลงทะเบียนขอไกล่เกลี่ยกับเจ้าหนี้
มาลงทะเบียนที่ศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดที่สารกลางจังหวัดนะฮะ
อยู่จังหวัดไหนก็ไปที่นั่นหรือว่าไปที่อำเภอก็ได้
มีศูนย์ดำรงธรรมอยู่ทุกอำเภอทั่วประเทศอยู่แล้ว
ถ้าอยู่ในกรุงเทพนะฮะไปลงทะเบียนที่สำนักงานเขตได้ทุกพื้นที่
ตั้งแต่วันที่หนึ่งธันวาคมที่จะถึงนี้เป็นต้นไป
แล้วเดี๋ยวกระทรวงมหาดไทยจะเอาข้อมูลของลูกหนี้

บางคนบอกโอ้โหพี่จะกล้าได้ยังไงมิ้น

ลูกหนี้พี่เนี่ยมันมาเฟีย

หรือว่าลูกน้องมันเยอะเหลือเกิน แค่ขยับตัวออกมา

บอกว่าเอาเป็นหนี้คนนี้เขาทวงดอกโหด

เพราะฉะนั้นก็จะให้นายอำเภอ
ร่วมกับภูมิกับการของทุกโรงพักนะฮะ
สอดส่องช่วยเหลือลูกหนี้
ช่วยเป็นคนกลางในการ

ก็ต้องใช้วิธีการดำเนินการ
จับกลุ่มปราบรามอย่างเด็ดขาด

ในอำเภอกับภูมิกับการทั่วประเทศ

เขาจะประชุมในอำเภอกับภูมิกับทั่วประเทศ ค่ะ

ตำรวจที่บ้านท่าน หรือให้เขาไปสอดส่อง

กลางให้ ส่งไลน์หาภูมิกับ ส่งไลน์ได้ไหม
หรือหาตำรวจในพื้นที่เหรอ เออได้ไหม
ก็ถ้ามีไลน์ก็ส่งได้เนอะก็ลองดูนะฮะ
ทีนี้พอเข้าสู่กระบวนการเจรจากลายเกลี่ยเรียบร้อยแล้วนะครับ
กระทรวงการคลังจะเข้ามาแล้ว อ่า ค่ะ
กระทรวงการคลังจะช่วยปรับโครงสร้างหนี้ให้กับลูกหนี้นอกระบบทุกรายนะฮะ
ผ่านธนาคารของรัฐ โดยธนาคารออมสินนะฮะ
จะปล่อยสินเชื่อให้ท่านไปแก้หนี้นอกระบบ
รายละไม่เกินห้าหมื่นอัตราดอกเบี้ยร้อยละหนึ่งต่อเดือน
ให้ผ่อนชำระห้าปี แล้วยังมีสินเชื่อผู้ประกอบอาชีพ
ซึ่งจะให้วงเงินไม่เกินรายละหนึ่งแสนบาท
ให้กู้อัตราดอกเบี้ยร้อยละหนึ่งต่อเดือน
ระยะเวลาผ่อนชำระให้ชำระนานถึงแปดปี
ขณะที่ธกศนะครับจะมีโครงการสินเชื่อช่วยเหลือกเกษตรกร
วงเงินรายละไม่เกินสองล้านห้าแสนบาท
อัตราดอกเบี้ย ห้าเปอร์เซ็นต์ต่อปีให้ผ่อนชำระได้ถึง
สิบปี ดอกเบี้ยชัดเจนดีกว่านะครับว่าตามที่กฎหมายกำหนดนะครับ สิบห้า
ห้ามห้ามห้ามห้ามคิดเกินนะครับ
ไม่ได้ทำแบบบูรณาการไม่ได้ทำงานแบบทำงานด้วยกัน นะครับ
สำหรับฝ่ายความฝ่ายการปกครองฝ่ายความมั่นคง
นะครับแล้วก็มีเรื่องของกระทรวงการคลังที่จะเข้า
ช่วยเหลือตรงนี้อย่าลืมนะครับเรื่องของการแก้ไขหนี้ในระบบอีก
ก็เป็นอีกส่วนหนึ่งเหมือนกันที่จะทำให้พี่น้องสามารถลืมตาอ้าปากได้
ซึ่งเราจะมีการแถลงกันวันที่ สิบสอง เดือนธันวาคม
หนี้นอกระบบเป็นส่วนหนึ่งหนี้ในระบบก็จะเป็นอีกส่วนหนึ่งนะครับ
แล้วเอามาผสมกันแล้วก็ทำให้การกลับมาเป็นหนี้เนี่ยยากยิ่งขึ้น
อ่าถ้าฟังจากท่านนายกนะฮะนั่นเท่ากับว่าท่านที่เป็นหนี้เนี่ย
ไปลงทะเบียนเนี่ยเดี๋ยวเขาก็จะเจรจากลายเกลี่ย
เพื่อจะปรับโครงสร้างหนี้ให้ท่านถามว่าเราจะเอาเงินจากไหนไปใช้หนี้
แบงค์ออมสินจะปล่อยกู้ให้ท่าน แต่ให้รายละไม่เกินห้าหมื่นนะน้องมิ้น ค่ะ
ใช่ค่ะ ดอกเบี้ยเนี่ยร้อยละหนึ่งต่อเดือนให้ผ่อนชำระได้ห้าปี
อืมอ่าส่วนท่านที่แบบเป็นหนี้เกินห้าหมื่นเนี่ย
ผมว่าท่านไปลงทะเบียนก่อน ธกสก็มีเหมือนกันค่ะ
ทกศของเกษตรกรใช่ไหมฮะอันนั้นสองล้านห้าอ่าใช่ค่ะ
แต่จะเป็นโครงการสินเชื่อของเกษตรกรเขา อ่า ใช่ค่ะ
แต่ทีเนี้ยคือก่อนอื่นท่านต้องท่านอย่าเพิ่งแบบโอ๊ย
หนี้ฉันเกินห้าหมื่นไปลงทะเบียนจะพอเหรอ ลงก่อนอันดับแรก
เดี๋ยวเขาจะช่วยเจรจากลายเกลี่ยประนอมหนี้กับทางเจ้าหนี้ของท่านให้ ใช่ค่ะ
เพราะบางคนก็ที่เราเจออ่านข่าวบ่อยใช่ไหมน้องมิ้น
ใช้ดอกให้ผ่อนดอกมาจนมันทบต้นไปหมดแล้ว ถูกจ่ายแต่ดอกเงินต้นนี่ไปไม่เคยถึงเลย
อย่างเงี้ยเขาอาจจะแบบเจรจาให้ว่าเออถ้างั้นจากนี้ไปเอาเหลือเท่านี้ได้ไหม หรือไม่ก็ไม่ต้องผ่อนดอกแล้วได้ไหมผ่อนต้นอย่างเดียวเลยได้ไหม แล้วเดี๋ยวออมสินปล่อย
กับฝั่งลูกหนี้แล้วก็มาใช้หนี้กับออมสินแทน ดอกเบี้ยจะได้ต่ำ ทางสถาบันวิจัยเศรษฐกิจป่วยอึ้งภากรนะฮะ ก็ลงพื้นที่ไปสอบถามกลุ่มตัวอย่างสิบสองจังหวัดนะฮะ
พบว่าลูกหนี้นอกระบบส่วนใหญ่อาชีพคือค้าขายหรือไม่ก็อาชีพอิสระนะครับ
ซึ่งจะกู้แบงค์ลำบากอยู่แล้วใช่ไหมฮะ
โดยมีมูลหนี้เนี่ยตกรายละประมาณ ห้าหมื่นสี่พันสามร้อย บาท
อันนี้เฉลี่ยนะ อาจจะน้อยหรือว่ามากกว่านี้ก็ได้
เราคุยกับพ่อค้าแม่ค้าที่ตลาดนะฮะเกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับ
ส่วนใหญ่บอกว่าที่ต้องไปกู้นอกระบบเนี่ยเพราะมันเข้าไม่ถึงโครงการของรัฐ
ธนาคารไม่ปล่อยกู้ให้โครงการนี้ออกมาถือว่าดีมากนะฮะ
จะได้แก้ไขได้อย่างน้อยส่วนหนึ่งก็ยังดี
อืม
จริงเนี่ยอยากจะให้แก้ก็คือว่าให้เข้าถึงคนจนก็คือเหมือนแบบ
มีโครงการแบบ ลงตำบลหรือลงแบบเงินล้านอะไรอย่างนี้
อะไรอย่างนี้ประมาณนี้จะดีกว่าแล้วก็ให้เขาเนี่ยเข้าถึงจริง
ถ้านายกท่านแก้ได้ก็ดี ให้ประชาชนแบบลืมตาอ้าปากขึ้นได้ เอามีอีกหนึ่งข่าวดีแล้วก็เป็นเรื่องสำคัญของวันนี้เหมือนกันนะคะ
ราชการบรรจุใหม่ค่ะเขาบอกว่าเพื่อจะได้แข่งขันกับตลาดแรงงานของเอกชน แล้วก็อยากที่จะรักษาคนเก่งคนดีไว้ในระบบไว้ วันนี้มีมติ
แล้วจากคอรมอเพิ่มเงินเดือนข้าราชการชั้นผู้น้อยที่บรรจุใหม่ปีละ สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และสองร้อย เอ่อ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เท่ากับว่าข้าราชการที่จบปริญญาตรีเนี่ย
จะมีเงินเดือนเริ่มต้นเดือนละหนึ่งหมื่นแปดพันบาทค่ะอืม
ก็เป็นไปตามข้อเสนอของสำนักงานคณะกรรมการพลเรือนหรือว่ากพนะคะ
จะปรับขึ้นในส่วนของข้าราชการบรรจุใหม่ปีละ สิบเปอร์เซ็นต์ ในสองปีงบประมาณหลังจากที่พรบงบประมาณประกาศใช้แล้ว
ก็จะมีผลพฤษภาคมปีหน้าค่ะ
ข้าราชการวุฒิปริญญาตรีที่ได้รับการบรรจุใหม่

จะได้ปรับอีก หนึ่งพันห้าร้อย บาทเป็น หนึ่งหมื่นแปดพัน บาท
จากเดิมที่ปัจจุบันข้าราชการบรรจุใหม่ระดับปริญญาตรี

ซึ่งได้ หมื่นห้าพัน เนี่ยตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อย
คือสิบสองปีแล้วที่ไม่ได้ขยับฐานเงินเดือนเลย
ใช่ค่ะหมื่นหกห้าร้อยปีหน้าและหมื่นแปดปีหกแปด
ในฐานะฐานะเงินเดือนของข้าราชการและพนักงานลูกจ้าง
เพราะเมื่อกี้มันของปริญญาตรีใช่ไหมวุฒิปริญญาตรี

นายชัยวัชรงโฆษกสำนักนายกรัฐมนตรีบอกว่า
งบประมาณที่จะใช้ในปีหกเจ็ดเนี่ยอยู่ที่ประมาณ ห้าถึงหกพัน ล้านบาท
ปีหกแปดก็ใช้งบประมาณ เจ็ดพัน ล้าน
ซึ่งตัวเลขการจัดทำงบประมาณที่แน่นอน
สำหรับการขึ้นเงินเดือนข้าราชการในครั้งนี้จะเป็นเท่าไหร่เนี่ย
สำนักงานกพกรมบัญชีกลาง
แล้วก็กระทรวงการคลังจะหารือกันอีกทีหนึ่งนะคะ

ที่เข้ามารับราชการก่อนใช่ไหมทีนี้มีคำ
ถามว่าเอ้าผมเข้ามาก่อนนี่ผมแล้วยังไงจะไปทันเด็กใหม่เหรอ เออคนที่เข้ามาก่อนและยังไม่ถึงระดับชำนาญการ
เลยต้องขยับให้มีช่องว่างนิดนึง

เป็นเพดานตันแล้วมันจะปรับขึ้นกันไม่ได้เลยต้องขยับให้มันมีช่องว่างนิดนึงค่ะ เพราะว่าอย่างเช่นถ้าสมมุติพี่อยู่อ่าหมื่นเจ็ด อ่า

ปีหน้ามิ้นหมื่นหกพันห้าร้อยอีกปีหนึ่งมิ้นหมื่นแปด

อีกสองปีเงินเดือนนำหน้าพี่แล้ว เดี๋ยวเขาจะปรับให้พี่ ใช่ สูง

ส่วนการปรับเงินเดือนที่ไม่ครอบคลุมก็คือพนักงานส่วนท้องถิ่นอันนี้ไม่ครอบคลุมนะคะ